อีกเหตุหนึ่งเรื่องที่มีคลิปเหมือนกับเป็นคลิปเฉาเลยนะคะ

บอกว่าตอนนี้ได้ตั้งกรรมการสอบสวนเหตุคลิปเช้านี้แล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแน่นอน
ส่วนนายตำรวจที่ถูกกล่าวหาก็ชี้แจงบอกว่าไม่ได้ชกคู่กรณีนะ
นี่แหละค่ะคลิปที่เป็นเหตุเป็นเรื่องขึ้นมานะคะว่ามีการชกนักข่าว
แล้วก็ระบุข้อความว่าช่วงบ่ายสามครึ่งของวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รับการร้องทุกข์คดีอุบัติเหตุ
รถเก๋งชนกับรถบิ๊กไบท์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วญาติของคนขับรถเก๋งเนี่ยเขามาขอให้ผู้สื่อข่าวไปช่วยไก่เกลี่ยค่าเสียหายให้หน่อย
เพราะว่าทางคู่กรณีแจ้งค่าซ่อมรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เนี่ยถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่ก็ไม่ได้มีใบเสร็จยืนยันการซ่อมรถนะคะ
จากนั้นค่ะก็เลยพากันไปพบร้อยเวรเจ้าของคดีสพย่อยโนนสูงอุดรธานี

ก็เลยประสานให้กลับมาที่โรงพัก
และพบว่าร้อยเวรเจ้าของคดีมาพบโดยไม่ได้มีการสวมเครื่องแบบ
มีอาการคล้ายเมาสุราด้วย
แล้วก็ถามต้นสังกัดของผู้สื่อข่าวค่ะ
อ้างบอกว่าได้ออกหมายเรียกไปแล้วไม่ต้องมาถามอีก
แล้วมันก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งกันตามที่ปรากฏในคลิป
จากนั้นก็มีการอ้างว่าถูกตำรวจเนี่ยชกบนโรงพักด้วยนะคะ
จึงได้แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้ว
ซึ่งตำรวจที่ถูกอ้างถึงในคลิปนี้คือ
ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชรองสารวัตรสอบสวนสพนสูงตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ย
ก็ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวอีกฝ่ายเลยนะ
ไม่ได้ชกคู่กรณี เสียงตุบตับนั้นไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าแต่ยอมรับว่ามีการพูดจากระทบกระทั่งกันไปบ้างนะคะ
ฟังเสียงของทางตำรวจชี้แจงค่ะ
ข่าวที่มามาแทนผู้เสียหายอีกฝ่ายหนึ่ง ใช่มามาฝ่าย รถเก๋ง น่าจะเป็นรถเก๋งมาขอต่อรองให้เหลือสองหมื่น ครับ ก็คือคู่กรณีเขาตกลงกันแล้วไม่สามารถผมไม่สามารถที่จะดำเนินการให้ได้ผมก็บอกนะครับ ก็อาจจะ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันแล้วก็ ใช้คำพูดกระทบกระทั่งกันแต่ว่าไม่ได้ชกครับ แล้วแล้วพี่บอกว่าไงมัน อืม อืม ไม่ได้อะไรครับ
ก็เข้าไปพยายามจะ อธิบายอะไรกันห้ามกันให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิด
พี่ไม่ได้ทำร้ายเขา ไม่ได้ทำร้ายครับ
อ่านี่คำยืนยันเขาบอกไม่ได้ทำร้าย
แต่เมื่อสักครู่คุณบุ๊คบอกว่าได้ยินเสียงตุ๊บตับ

ด้านพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันเลยค่ะ
และให้ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับการ

ยืนยันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ

ถ้าไม่ผิดก็ขอความเป็นธรรมให้ลูกน้องบ้างเหมือนกัน
ขณะที่นายประทวนเชิดพาณิชย์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จากการตรวจสอบไม่พบรายชื่อของชายทั้งสามคน
อยู่ในสมาคมนักข่าวอุดรธานี
แต่เป็นกลุ่มที่ตั้งเพจข่าวขึ้นมาไลฟ์สดเหตุที่เกิดขึ้น
และก็ทำข่าวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
นักข่าวในพื้นที่อุดรตอนนี้ก็ระสำระสายเลย
บอกว่าไม่อยากให้มีเรื่องมีปัญหากัน
เพราะว่าจริงแล้วนักข่าวกับแหล่งข่าว